โดรนหรือว่าวัตถุบินบังคับด้วยวิทยุ
นั้นก็เป็นที่คุ้นเคยของใครหลายคนนะครับ

แต่ว่าเราจะไปดูประโยชน์ของมันครับ
ในการที่จะนำมาช่วยงานอนุรักษ์

เจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินสำรวจกลุ่มนักล่า

โดยเฉพาะแร็ดที่นอของมันเป็นที่ต้องการ

โรนก็จะส่งสัญญาณไปอย่างเจ้าหน้าที่
ให้เข้ามาดักสกัดได้ทันท่วงที

การอนุรักษ์แร็ดเป็นความท้าทายอย่างมาก
สำหรับบรรดานักอนุรักษ์ที่ต้องพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อไม่ให้เกิดการล่าแร็ดเพื่อฆ่าเอานอหรือเนื้อ
โดยกระทรวงกิจการสิ่งแวดล้อมของแอฟริกาใต้เปิดเผยว่า
เมื่อปีที่แล้วในแอฟริกาใต้
มีแร็ดถูกฆ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว
และมีนักล่าหรือนายพรานถูกจับกลุ่ม สามร้อยสิบเจ็ด คน
ปกติแล้วนอแร็ดจะมีราคาประมาณ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สองล้านสองแสนบาท
เนื่องจากในหลายประเทศแถบเอเชียมีความเชื่อว่า
นอแรดมีสรรพคุณทางยา
ขณะที่การอนุรักษ์แร็ดในปัจจุบัน
จำเป็นต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย

พิร์ดได้ส่งโดรนควบคุมด้วยรีโมท

ในจังหวัดวาซูลูนาธาน
เพื่อสังเกตการตามรอยกลุ่มนักล่า

ก่อนที่คนกลุ่มนี้จะมีโอกาสล่า
กล้องบันทึกภาพได้มีการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์

วิธีการนี้ได้ผลและมีค่าใช้จ่ายไม่มาก
หากเทียบกับเมื่อก่อนนี้ที่ต้องส่งทีมเจ้าหน้าที่ออกไปลาดตระเวนตามจุดต่างๆ
เขาบอกว่าในอนาคตการอนุรักษ์สัตว์ป่าจำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้น
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเมื่อแร็ดมาเผชิญหน้ากับนักล่าแล้ว
โอกาสที่แร็ดจะรอดชีวิตมีเพียงแค่หนึ่งในสิบเท่านั้น
และการส่งโดรนขึ้นไปสำรวจก็จะช่วยให้นักล่านั้นมีโอกาสที่จะเจอกับแรดน้อยลง
โรนที่ใช้ดูไปแล้วคล้ายกับเครื่องบินจำลอง
แต่ว่าสามารถบินออกไปได้ไกลและยังสามารถส่งภาพกลับมาได้
นอกจากนี้กล้องของโดรนยังติดเลนส์สำหรับเวลากลางคืน
ซึ่งตรวจจับที่อุณหภูมิความร้อน
สำหรับมองหาสิ่งต่างๆอย่างการกำหนดจุดที่มีนักล่ารวมกันอยู่
เทคนิคจะสามารถควบคุมการบินของโดรนได้อย่างดีเยี่ยม
เขาบอกว่าสิ่งที่โดรนมองหาก็คือคนที่ออกเดินล่าในเวลากลางคืน
ตามแนวรั้วหมู่บ้านในป่าแม้กระทั่งรถที่จอดส่งนักล่าลงในป่า
หรือคนที่กำลังรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่า
อย่างไรก็ตามภาพที่ได้นั้นอาจจะไม่คมชัดมากนัก
ต้องอาศัยการจำแนกความแตกต่างของสิ่งต่าง
กว่าจะแน่ใจว่าใช่กลุ่มนักล่า
แต่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์อย่างมากทีเดียว
และเชื่อว่าจะเป็นความหวังอย่างมาก
สำหรับการอยู่รอดของแรดในผืนป่าแห่งนี้ ข่าวไทยรัฐทีวี